อามวัยตองมาลุกนางามเลยหรอ

ก็คว้ามาสัมภาษณ์กันนิดนึง
สาวงามทั้งห้านี่เขาบอกว่าสวยปังแบบ
มีสไตล์ที่แตกต่างกันไปทุกคนเลย

น้องโบนัสคนนี้ค่ะ
คุ้นกันดีเจ้าของฉายาท่าเดิน
ปาบปาบปาบปาบ ชุดน้ำเงินน่ะชุดน้ำเงิน

น้องออยนะคะน้องออยนี่ก็

ว่าที่ดาราคนใหม่ด้วยจ้า

และรวมไปถึงน้องน้ำพัชรพร

ยันการพรีเซนต์บนเวทีของเธอ

เธอพูดหรือว่าให้สัมภาษณ์บนเวทีต่างเนี่ย

ถึงแม้ว่าได้ตำแหน่งแล้วถ้าหากมีโอกาส

เธอก็ไม่หวั่นเรื่องกระแสคนบูรี่
เรื่องทั้งสีผิวเรื่องความสวยอะไร

เห็นต่างทางการเมืองด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากน้องน้ำกันจ้า
ก็อันนั้นคือออกมาจากใจเพราะว่าในนามของคนไทยน้ำพูดตลอด
นามของคนไทยไม่ว่าคุณจะเป็นนางงามหรือว่าไหนก็ตาม
คุณมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งต่อให้น้ำไม่ได้ไปยืนบนเวทีน้ำก็ยังยืนยันคำตอบเดิมของน้ำ
ถ้าคำจำกัดความของความงามของคน
คือสีผิวดำแล้วบอกว่าไม่สวย
ว่ามันไม่ใช่ยุคที่จะพูดแบบนั้นแล้ว
เราอยู่ในยุคที่ต้องเปิดกว้างมากกว่านี้อยู่ในยุคของศรีวิรัย
ก็ภูมิใจเลยค่ะหนูภูมิใจในสิ่งที่หนูเป็นมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่สนับสนุนเรา ค่ะก็ส่งกำลังใจให้น้องน้ำต่อไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปสู้ศึกที่เวเนซุเอลาแต่ต้องรอโควิดหายก่อน ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้ละกันก็ผ่านพ้นไปสำหรับเวทีมิส